ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งญาติญาติเขาต้องพาไปหาพระ
ค่ะอยู่ที่ชายนาฏอาการเหมือนถูกผีเข้าอืมอ่า
คือเรี่ยวแรงเนี่ยมหาศาลแบบต้องใช้ผู้ชายแบบสี่ห้าคนช่วยกันจับ
เพื่อให้พระเนี่ยพรมน้ำมนต์ให้นะฮะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ

ขอขอขอขอขอ แดงแดง
โยนั่งมา โยนั่งประคองหลังไว้หน่อย แจมแจมตั้งสติแจมตั้งสติไว้ แจมแจม
แจมตั้งสติ แจมตั้งสติ แจม
นี่ฮะ
ไม่เอาอย่างเดียวเลยหลวง
ท่านพรมน้ำมนต์ให้เอาไม่อยู่นะฮะค่ะสุดท้ายท่านต้องเสกน้ำมนต์เนี่ยแล้วเอาขัน
เป็นมาหลายวันพาไปหาหมอ หมอโรงพยาบาลนี่ก็พาไปหานะฮะ
คุณหมอก็ให้ยงให้ยามาเอาไม่อยู่ ไปมาหลายวัดไม่เป็นผล
สุดท้ายพามาที่วัดหลวงพ่อผอมหรือว่าวัดโพธารามนะครับ
ที่สรรคบุรีจังหวัดชายนาฏ แล้วท่านเจ้าวาดวัดท่านพระประหลัดสัญชัยเนี่ย
ท่านก็ตั้งขันน้ำมนต์นะแล้วก็ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้
ทีแรกพรมน้ำมนต์เอาไม่อยู่เนี่ยมาสอน ต้องราดเข้าไป ต้องราดลงไป
ทีนี้สงบสงบเลยเหมือนกับผีออกเลย
กลับบ้านใช้ชีวิตตามปกติ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

คือญาติญาติเนี่ยต้องช่วยกันมาผู้หญิงคนนี้อายุ
สามสิบปีนะฮะทีแรก
มาถึงวัดเนี่ยไม่ยอมเข้ามาที่สารานะฮะ

โวยวายบอกอย่ามายุ่งกับกูอะไรอย่างนี้

คือสงบเลยนะ

เพราะญาติญาติบอกว่าเขาเป็นอย่างนี้มาสามสี่วัน
แบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยอะอ่า
ทีนี้ค่ะตัวนางสาวกันนิกา

คือไม่เคยเจออะไรแบบนี้ไงคะ
ก็โล่งใจนะที่เหมือนกับว่าเธอก็กลายเป็นปกติในที่สุดอะนะ
ที่พอลาดน้ำมนต์เสร็จกลับบ้านไปก็เป็นปกติอะ
อ่า เหมือนร้องร้องแบบว่า เสกไปรดน้ำมนต์เหมือนเหมือน
ร้อนเหมือนอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะแบบว่ายอมแล้วอะไรแล้วค่ะ
มาณนี้ค่ะแต่เขาก็เป็นตั้งแต่เขา
ไม่หลับไม่นอนเลยเนอะค่ะพอพอรถน้ำมนต์ออกแล้ว
ก็เขาก็รู้สึกว่าเขาเหมือนหลับไม่มีแรงหมดแรงเลยค่ะ
ด้านท่านเจ้าอาวาสค่ะพระประหลัดสัญชัยอติพัทโทก็บอกว่า
เมื่อสองวันก่อนมีญาติโยมมาขอให้ช่วยก็บอกว่าเดี๋ยวก็ช่วยเท่าที่ทำได้ก็แล้วกันนะ
เพราะทำได้แค่อาบน้ำมนต์พรมน้ำมนต์ปกติทีนี้ค่ะก็ทำไป
ผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนอาการไม่ค่อยดีนะไปหาหมอหาพระมาหลายที่อะ
มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแหละเนาะทางวัดไม่ได้มีเจตนาชวนเชื่ออะไรนะ
เรื่องของการไล่ผงไล่ผีอะไรไม่ใช่นะก็บอกทางญาติโยมไปแล้วว่าก็ทำได้แค่พรมน้ำมนต์
อาบน้ำมนต์อะไรแบบนี้ ก็เพื่อความสบายใจของญาติที่เขามาขอความช่วยเหลือเท่านั้นเอง ก็ทำตามปกตินี่แหละ
ปรากฏเขาหาย ค่ะหายเฉยเลย
ก็คือมันเป็นสิ่งที่เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลที่ที่เขาคิดกันเพราะว่ามันก็มีทั้งความเชื่อและไม่เชื่อ
แต่ตอนนี้ถ้าญาติพี่น้องใครอาจจะไม่ได้โดนแบบนี้ก็อาจจะไม่เชื่อแต่ถ้ามันเกิดขึ้นกับญาติพี่น้องใครก็ต้องเชื่อ
ก็คือมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลทีนี้คาถาต่างก็ไม่มีอะไรมากก็คือพุทธคุณบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณของพุทธเจ้า
ก็ให้ถ้าหลังจากที่ทำไปแล้วถ้าหายดีแล้วก็เราก็ต้องหมั่นทำทานรักษาศีลหมั่นเจริญภาวนาก็สวดมนต์ไหว้พระ
ก็เป็นเรื่องที่คำสอนของพุทธองค์ท่านสอนไว้อยู่แล้ว ว่ามันจะมีแต่สิ่งที่ดีคิดดีทำดีพูดดีก็มีความสุข